เรามีเรื่องใหญ่ที่ต้องใช้กันตรวจสอบนะครับแล้วก็ช่วยเหลือเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
มีครอบครัวของเด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบนะน้องคนนี้ชื่อน้องจีโน่
อยู่ที่ปฐุมธานี ครอบครัวเขาร้องมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยเถอะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกหลานของเขา คุณยายเนี่ยน้องอยู่กับคุณยาย ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะฮะยายบอกว่าช่วงสามสี่เดือนที่ผ่านมา
มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่แถวบ้านนี่แหละนะหลานเนี่ยบอกว่าขอไปนั่งสมาธิ
ไปฝึกนั่งสมาธิไปฝึกเล่นสเก็ตกับพี่เขา ค่ะโอ้โหฟังว่าไปนั่งสมาธิ
ทุกคนก็ต้องมองว่ามันเป็นเรื่องดีล่ะค่ะ ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ดี
ผ่านไปผ่านมาสามสี่เดือนเอ้ากลายเป็นว่าหลานชายเนี่ยอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ย
กลายเป็นแบบลักษณะของเด็กที่มียานวิเศษ นั่งสมาธิ นะท่องนรกท่องสวรรค์
ไปแก้กรรมดูกรรมแก้กรรมให้กับชาวบ้านได้มันอะไรยังไงกันนี่
นะฮะนี่คือเรื่องที่เราต้องไปตรวจสอบให้ นะเพราะว่าญาติเขาบอกว่า ช่วยหน่อยเถอะ ค่ะ
เอาลองดูก่อนน้องจีโน่เนี่ย มีหลายคลิปเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
อย่างคลิปนึงเนี่ยบอกว่าไปสแกนกรรมไปแนะแนวทางแก้กรรมให้กับชาวบ้าน

ก็คือผู้ชายที่น้องเขาไปนั่งฝึกฝึก

เขาจะเรียกตัวเองว่า มีเพจของเขานะก็เหมือนเทวดา

น้องจีโน่เด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบเรียนอยู่ป

คือผู้ชายคนนี้ที่พาน้องมาฝึกนั่งสมาธิ

เก่งกาดมากสามารถถอดจิตท่องนรกสวรรค์

อยู่ในรถเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับ

นะบ้านหลังที่มีพูดผีวิญญาณ

อันนี้ในรถใช่ไหมอันนี้บ้านของผู้หญิงอีกคนนึง
อยู่แถวบางใหญ่นนทบุรี

มากับผู้ชายคนเมื่อกี้นี่แหละนะ

บอกนี่ผมมากับพระพุทธเจ้านะ

แต่ไม่เจอวิญญาณร้ายอะไร

นั่งสมาธิดูหน่อยว่าที่สารพระภูมิที่บ้านเนี่ย

เจ็บ ถ้ามีวิญญาณอยู่

อยู่ด้วยกันแบบมีความ
มันหักมาส่วนหนึ่งแล้วก็เลิกตัด อ๋อแล้วคนตัดเป็นไงก็
คนตัดตอนนี้ป่วย ขาเป็นแผล ป่วยเลย อ๋อเนี่ย
ได้ประมาณเดือนหนึ่งอะ ให้จะจะให้ไปดูหน่อยว่าที่ที่นั่นมี
มีอะไรไหมใช่ไหมที่ ที่นี่มีอะไรไหมหมายถึงว่าวันข้างหน้า
ถ้าเกิดว่าเราไปทำ การเกษตรที่เนี่ยจะดีไหม การเกษตรนะ อืม
ท่านี้เหรอหันมาหันมาดีกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่ามี

จีโน่มาถึงบ้านนี้ยัง มาถึงแล้วใช่ไหม ไม่ไม่ ครับ
พระพุทธเจ้าบอกเลยครับว่ามีดวงวิญญาณอยู่ในบ้านนี้ครับ นี่ฮะทุกผู้ชมครับ
เราไม่ได้เอามาให้ท่านดูเพื่อจะงมงายให้หลงเชื่ออะไรทั้งสิ้น
เรากำลังช่วยเหลือเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ครอบครัวเขาร้องเรียน
คือคนเราจะนั่งสมาธิอะไรจะเข้ายานอะไรได้เร็วขนาดนี้

แล้วก็เห็นเลยเห็นหมดเลยคือแทบไม่ถึงสิบวินาทีอะ
คือเวลาเราพูดถึงความเชื่อความศรัทธา
หลายคนมักจะพูดประโยคที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เรื่องความเชื่อความศรัทธาไปว่ากันไม่ได้
แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวเนื่องกับเด็กนะคะ และไม่ใช่แค่น้องจีโน่คนเดียวนะคะมีเด็กคนอื่นด้วยประเด็นคือเด็กคือผ้าขาว ถูกต้อง ครับ
การจะสอนอะไรเด็กเนี่ยต้องสอนในสิ่งที่ถูกต้อง
ถ้าฝึกนั่งสมาธิไปในทางที่ถูกที่ควรมันเป็นเรื่องดีมากนะคะ
แต่ถ้ามาสอนเด็กให้เป็นลักษณะแบบนี้ไปสแกนกรรมให้คนนั้นคนนี้
มันก็เป็นเรื่องที่คนฉุกคิดนะว่าเราจะต้องช่วยเด็กเขายังไงดี
คือแล้วถ้าคนดูคลิปเนี่ยจะเห็นว่าคือน้องเนี่ยคือเราเราไม่ได้กำลังโทษน้องนะฮะ
แต่หมายถึงคนที่ คนที่พาน้องไปนั่งสมาธิจะเห็นว่าเด็กก็นั่งไปอย่างนั้นแหละ คนที่ไปสอน

พูดตรงเนี่ยท่านผู้ชมลองดูเนี่ยเห็นไหมมือไม้เขาก็
ผู้ใหญ่ถามมาเขาก็ตอบถามอะไรมาเขาก็ตอบเข้าไปเรื่อย
แต่ผู้ชายคนนี้เขาต้องการอะไรหรือว่าเขาทำแบบไหนยังไงเดี๋ยวค่อยไล่ไป
มีอีกคลิปหนึ่งนะผู้ชมคลิปนี้เนี่ยน้องจีโน่เนี่ย
บอกว่าถอดจิตถอดจิตไปหาแม่นาคพระขนง
แล้วบอกว่ามัจจุราชเนี่ยขังแม่นาคเอาไว้ที่ต้นไม้

ผมผมยาวไหม รู้แล้วเขาบอกรู้แล้วแต่เขา ก็เจอเขาที่เมืองมนุษย์เมืองมนุษย์นี่แหละครับ
ไม่จากหลังจากที่เขาโดนลงโทษเสร็จอะโดนจากนรกเสร็จ
เขาก็จับขึ้นมาแล้วก็สร้างสร้างเป็นบ้านบ้านรับไว้อะนั่นแหละ
บ้านลับไว้สร้างไว้ในป่าต้นเป็นสร้างไว้ในต้นไม้
เขาไม่น่าเข้าไปอยู่ในต้นไม้อะ เขาพังออกมาไม่ได้แล้วก็ออกมาไม่ได้ เขาเนี่ย
เพราะเขาเขาได้สาปแม่นาคไว้
ก็อย่างที่คุณเข็มมาสอนบอกนะฮะถ้าไปดูใน เฟซบุ๊ก ของผู้ชาย
ที่เขาเปิดสอนสมาธิฝึกสมาธิให้กับเด็กเนี่ย
ไม่ใช่แค่น้องจีโน่คนเดียวเท่านั้น
เด็กรุ่นราวคราวเดียวกันทั้งผู้ชายผู้หญิง
น้องจีโน่สิบเอ็ดขวบอยู่ป๕
ดูแล้วก็รุ่นใกล้กันนี่แหละมีอีกหลายคนนะ
แล้วแต่ละคนก็นอกจากฝึกเล่นสเก็ตนี่ก็มี
เพราะว่านอกจากสเก็ตแล้วเนี่ยเขาก็บอกเขาก็นั่งสมาธิ
แล้วก็ถอดจิตนะไปท่องนรกท่องสวรรค์อะไรกันได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าอันนี้อะ
ไหมคิดว่าลุงสอนได้ไหม แล้วตะกี้ ได้ค่ะ

มีคนมีคนไลน์เข้ามาบอกว่าเขาเนี่ยฝึกทั้งชาติเลย

ได้เลยอะแต่หนูว่าฝึกตะกี้เนี่ยกี่นาทีนะ
มันสามนาที เนี่ยสิบนาทีนะสิบนาทีถอดจิตได้เลย ได้เลย

น้องแก้มมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ที่ได้ที่ ฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปเจอครูที่โรงเรียนบอกว่า
เดี๋ยวจะพาเด็กนักเรียนไปเที่ยวสวรรค์เนี่ยและมีเด็กบอกว่า
ว่ามีเป็นไปได้ไหม น้อง กี่ดวงแล้ว กี่ดวงแล้วอะ อะถามแล้วอะ ยี่ห้าดวง ยี่ห้าดวง

คือเด็กเขาเป็นวัยที่กำลังน่ารักน่าเอ็นดูเป็นผ้าขาวค่ะ
แต่การที่คุณไปสอนอะไรนำอะไรไปใส่สมองเขาเนี่ย
แล้วถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องโอ้โหแล้วเด็กเขาจำไปยาวเลยนะ
มันเป็นเรื่องที่พ่อแม่ผู้ปกครองคือเห็นแบบนี้คงต้องตกใจ
คือเด็กบางคนบอกสามนาทีสิบนาทีก็ฝึกได้

ซึ่งผู้ชายคนนี้เราเราเจอตัวเขานะครับ

เดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังกันแล้วกัน

แต่ถ้าเขาทำได้อยากให้เขาทำเองเนอะไม่อยากให้ใช้เด็กอะค่ะ
แต่ปัญหาคือเนี่ยเรื่องของเด็กเนี่ย

ครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครองของเขาบอกกับเรามาบอกว่า
เขาก็ไม่รู้ว่าลูกหลานเขามาแบบนี้
เขาคิดว่ามานั่งฝึกสมาธิทั่วไป
ผู้ชายคนนี้ก็ในแต่ละคลิปเนี่ยก็จะถามตลอดนะ

ก็เลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมากมายว่าทั้งน้องจีโน่แล้วก็เด็กกลุ่มนี้เนี่ย
ผู้ชายคนนี้ที่เขาเรียกตัวเองว่าองค์ดำเนี่ย
ตกลงแล้วเนี่ยมันคืออะไรยังไงกัน

เอาเด็กเนี่ย ไปทำอะไรในรูปของการแสวงหาประโยชน์อะไรจากเด็กหรือไม่อย่างไร
เนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ต้องขยายผลกันต่อจริง
คุณผู้ชมคะเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้
อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับเด็กนะคะ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ มากว่าโอ้ โห ปัญหามันคือคนสอนนี่แหละ เขา ใส่ แม

ทีมข่าวของเราไปคุยทั้งกับเด็กและคนสอน
เราส่งนฤทธิบุญนิ่มไปคุยกับน้องจีโน่เด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบที่อยู่ในคลิป
ไปคุยกับคนสอนด้วยนายอภิรัตน์สมพดุงหรืออาจารย์องค์ดำ

เขาก็จะให้นั่งสมาธิ ถอดจิต ทดลองสมาธิถอดจิตไปนรกสวรรค์อะไรแบบนี้เลย
องค์ดำบอกนาริสว่า

เอาเด็กมาสอนเนี่ยนะก็คือสอนจากการนั่งสมาธินี่แหละ
หลับตานั่งสมาธินับ
แล้วถอดจิตไปกราบพระพุทธเจ้า
นี่คือสอนเด็กนะคะแล้วเริ่มอธิบายถึงสวรรค์
ก่อนจะพุ่งตัวลงไปในนรก ไปพบกับพญายมได้
น้องจีโน่อธิบายถึงลักษณะของพญายมด้วยนะ
แล้วน้องบรรยายว่าโอ้โหบนสวรรค์เป็นยังไง
เข้าเฝ้าพระอินทร์เป็นยังไง
ลองฟังน้องดูนะคะน้องเป็นเด็กนะคะ
ต้องใส่วงเล็บไว้ก่อนน้องอายุสิบเอ็ดเท่านั้นเอง
ถ้าอาจารย์ผมบอกให้ไปดูอะไรผมก็เห็นตามนั้นแหละครับ

นรกสวรรค์ ยมบาล ครับ ยมทูตเห็นหมดครับ อืม
มัจจุราชก็เห็นครับ อาจิโน่เดี๋ยวลุงนับหนึ่งถึงสามสิบนะ
จีโน่ขอขอให้พุทธเจ้ามานั่งสมาธิในหยดน้ำนะ

ไปฝึกนั่งสมาธิกับคนที่เขาเรียกกันว่าเป็นองค์ดำนะคะให้ถอดจิต นฤทธิ์ก็เลยถามว่าถอดจิตเห็นพี่นฤทธิ์เป็นยังไง บอกว่าไม่เห็นอะไรเพราะพี่นฤทธิ์เป็นคนดีนฤทธิ์เลยบอกว่าลองถอดจิตดูท่านนายกซิเป็นยังไง

จุดสำคัญก็คือตรงที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยบอกว่านับแค่ไม่นับหนึ่งถึงสามสิบเด็กก็ถอดจิตไปที่นู่นที่นี่ท่านได้แล้วเนี่ยนะฮะ
เพียงแต่ว่าการที่เด็ก มามีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เนี่ย
แล้วผู้ชายคนนี้ที่พูดที่คุยหรือว่าได้สอนเด็กนั่งสมาธิเนี่ย มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า
แล้วเด็กควรจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปกับเขาอย่างนี้เหรอเนี่ย

คุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะเพราะว่าเราตามเรื่องนี้ให้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของการ เรียกเงินคนที่มาสแกนกรรมด้วยไหม
เรียกรับเงินด้วยไหมแล้วเป็นการใช้แรงงานเด็กหรือไม่เหมาะสมหรือเปล่า
หลายเรื่องจริงคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้ค่ะ
อันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันนะคะ ครับ

นอกจากจะถอดจิตไปทั้งสวรรค์ ทั้งนรก

แล้วทำไมบ้านกกอกมุกดาหารจะไป
ไม่ได้ ไป ไปไหม ไปด้วยเหรอ
ไขคดีใครฆ่าน้องชมพู่
นี่ค่ะ องค์ดำบอกว่า

ลองหลับตาถอดจิต ไปบ้านกกอกสิ

บอกว่าน้องชมพู่ อยู่บนสวรรค์ เป็นเด็กบริสุทธิ์
ตอนนี้น้องอายุหกขวบแล้ว
คนร้ายที่พาน้องชมพู่ขึ้นไปเป็นผู้ชายสวมหมวกโม่ง
ใส่เสื้อแขนยาวสีดำกางเกงสีดำใส่รองเท้าใหญ่
พาน้องออกจากบ้านด้วยรถกระบะ สีเทา รถเก่า
ตอนนั้นน้องชมพู่หลับอยู่พาขึ้นไปบนเขา
คนร้ายใช้อาวุธมีดทำร้ายน้องชมพู่และขุดหลุมฝัง
อันนี้ อ้างว่าถอดจิตไปแล้วเห็นแล้วก็ได้คุยกับน้องชมพู่นะคะเอาไป สามคนเลยว่าไป
มาอยู่ศรีสะเกษศรีสะเกษเนี่ยเลยจากศรีสะเกษไปเป็นเป็นเป็น
พาเขาลงไปพาเขาลงไปหาแม่เขาดิ
เขาบอกได้ไหมว่าใครใครเป็นคนทำใครเป็นคนฆ่าเขา
เขาบอกยังไม่รู้เลยครับยังผมไม่รู้ชื่ออะ
ไม่เขาเขาเห็นเป็นผู้ชายแล้วก็ใส่ใส่อีโม่งครับ
เป็นโม่ง ใช่แต่เขายังน้องชมพู่ยังไม่รู้ชื่อ
แต่เห็นแบบนี้ใส่เสื้อสีดำยาวใส่กางเกงสีดำ
ใส่กางเกงสีดำยาวๆแล้วก็ใส่รองเท้ารองเท้าครับรองเท้าแบบใหญ่ๆอะ
ก็คือกางเกงสีดำเสื้อสีดำแล้วก็ใส่หมวกไอ้โม่งใช่ป่ะ
พาขี่พาพาขึ้นรถใหญ่แล้วขี่ไปบนภูเขา
อีกอย่างหนึ่งรถอะไรที่เขาพาไป ก็รถแบบ มันมีมอไซค์กับรถรถรถยนต์อะ
รถกระบะเนี่ย รถยนต์นั่นแหละครับไม่ใช่รถ เฮ้ย
รถกระบะรถกระบะรุ่นวีออสที่เก่า เนี่ยรถรถกระบะไอ
รถเก๋งต่างหากที่ชื่อวีออส ยี่ห้อโตโยต้านะเอ็งดูหน่อยดิ
เพราะว่ามันไม่งั้นมันจะขึ้นเขายังไง ก็ขึ้นไปจอดแถว
ภูเขาแล้วเขาก็เดินอุ้มน้องชมพู่ขึ้นน้องชมพู่ก็ยังหลับอยู่เลย
เองเห็นภาพเหรอฮะ หลับอยู่พอขึ้นไปน้องชมพู่ก็ตื่น
เขาก็เอามีดแทงน้องชมพู่ ใช่ครับแทงท้องแล้วก็ ตกลงมีดแทงใช่ไหม
ทีเดียวก็ตายเลยแล้วก็มีดออกแล้วก็เอาผ้ามาขูดขูดขูด
แล้วก็เอาผ้ามาม้วนตัวน้องชมพู่แล้วก็วางไว้ครับแล้วก็
เอาดินมาขุดฝังที่เดิมแล้วเขาก็ออกไป เนี่ยแต่เขาไม่ได้ฝังนะ
เขาวาง วางศพน้องชมพู่ไว้บนหินเนี่ย ใช่วางไว้วางไว้
ใช่ ใช่ครับเขาเป็นคนในหมู่บ้าน เขาเป็นคนในหมู่บ้านไหมไอ้ดู
คนคนในหมู่บ้านหรือคนนอกหมู่บ้าน คนในหมู่บ้าน คนในหมู่บ้าน
แล้วเขาก็ย้ายออกไปไหนก็ไม่รู้
คุณผู้ชมคะ ลองตั้งข้อสังเกตดูนะคะ ตามคลิปเมื่อสักครู่เนี้ย
ที่เราให้คุณผู้ชมฟังเสียงน้องจีโน่ที่บอกว่าถอดจิตไปที่บ้านกกอก
แล้วก็ได้คุยกับน้องชมพู่ครับจะมีเสียงองค์ดำที่เป็นครูฝึกเนี่ยค่ะ
คอยถามอยู่ตลอดแล้วเป็นคำถามในลักษณะของคำถามนำ
จะคอยถามคอยใส่ข้อมูลเพื่อให้น้องตอบแต่น้องจะตอบสั้นสั้นครับ
แต่องค์ดำก็จะถามจะให้ข้อมูลจะแบบถามนำอยู่ตลอด
แล้วบ้านกกอกก็ไม่ได้อยู่ที่ศรีสะเกษนะคะแต่องค์ดำบอกให้น้องถอดจิตไปบ้านกกอกศรีสะเกษ
แต่น้องเอ้าได้คุยกับน้องชมพู่ได้ยังไงบ้านกกอกอยู่มุกดาหารนะคะ
น้องชมพู่เสียชีวิตคืออายุสามขวบนะคะ ไม่ใช่ห้าขวบนะคะ
แต่ว่าทำไมน้องถึงบอกว่าเอ๊ะได้เจอน้องชมพู่ได้คุย
น้องชมพู่ตอนนี้อายุหกขวบซึ่งจริงแล้วไม่ใช่น้องก็จะอายุสี่ขวบ
ส่วนรถที่คนร้ายใช้เนี่ย บอกว่ากระบะวีออสซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอะนะคะ
วีออสก็รถเก๋งอะไรอย่างนี้นะมันก็เป็นข้อใช่ค่ะทีนี้ค่ะ
ผลการชนะสูตรกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ตามข้อมูลที่เรานำเสนอกันมาโดยตลอดไม่มีเรื่องของการใช้มีดเลยนะคะ
ครับ แล้วก็เรื่องที่ว่าคนร้ายขุดหลุมฝั่งน้องเนี่ย
ไม่มีนะคะเพราะว่าร่างของน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้ถูกฝังถูกกลบอะไร
ดังนั้นข้อมูลตรงนี้มันก็จะไม่ตรงกับข้อมูลจากตำรวจนะคะ
ที่เรานำเสนอข่าวมาโดยตลอดดังนั้นก็เลยไม่แน่ใจว่าสิ่งที่องค์ดำ
พยายามจะถามให้น้องจีโน่ถอดจิตแล้วพูดออกมาเนี่ย
มันยังไงกันแน่นะคะสิ่งที่เรานำเสนอคุณผู้ชมถามว่านำเสนอเพื่ออะไร
ทางครอบครัวของน้องเขาขอความช่วยเหลือมาค่ะ ว่าให้ช่วยหน่อยค่ะ ครับ
เพราะเขาเห็นน้องเนี่ยมาทำแบบนี้ครอบครัวเขาก็ไม่สบายใจ
ครอบครัวคิดว่าน้องมาฝึกนั่งสมาธิ นี่นะคะ
เหมือนกับน้องก็ถูกให้ข้อมูล
แล้วน้องก็จะตอบตามคำถามที่มีการถามนำอยู่ตลอดนะคะ
ก็เดี๋ยวลองฟังทางตัวของผู้ชายคนนี้เขาหน่อยกันแล้วกัน นะฮะ ค่ะ
ชื่อจริงชื่อนายอภิรัตสมพดุงนะครับเขาก็จะมีเพจเฟซบุ๊คของเขา
นะแล้วเขาจะเรียกตัวเองว่าองค์ดำนะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนสอนนั่งสมาธินี่แหละนะยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ย
เขาสนใจการฝึกนั่งสมาธินะครับซึ่งอาจมีวิธีการที่มันจะแตกต่างจากคนอื่น
แต่ยืนยันว่าเป็นไปตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นายอภิรัตน์เนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่าที่ผ่านมาทดลองฝึกสมาธิถอดจิตให้กับเด็กมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคน สาเหตุที่เลือกฝึกให้กับเด็กนะ
นายอภิรัตคนนี้เนี่ยบอกว่าเกิดจากการพิจารณาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ที่ว่าผู้ที่จะบรรลุธรรมได้ง่ายต้องเป็นผู้ที่ไม่สนใจเรื่องทางโลก
แล้วก็ไม่ได้ครองเรือนก็คือยังไม่ได้แต่งงาน
ก็เลยคิดว่ามีแต่เด็กเท่านั้นเพราะว่าสอนง่ายแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์
ซึ่งเขาบอกว่าการฝึกสมาธิแล้วก็ถอดจิตให้กับเด็กเนี่ยจะใช้เวลา สิบถึงสี่สิบห้า นาทีเท่านั้น
แต่ต้องมีการพูดคุยกันด้วยเพื่อดูพื้นฐานของเด็กก่อนว่ามีความสนใจ
หรือว่ามีความรู้ในเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเด็กสนใจด้านวิทยาศาสตร์
ก็จะสามารถถอดจิตไปหามนุษย์ต่างดาวได้บางคนสามารถถอดจิต ไปหานักร้องดังที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะ
อันนี้เขาบอกนะฮะ หรือว่าจะถอดจิตไปหานักฟุตบอลระดับโลกนี่อันนี้ก็ทำได้
อันนี้นายอภิรัตองค์ดำเขาบอกกับเรานะครับ
จริงคือถ้าหลักการถอดจิตก็คือว่าถ้าหลับตาสว่างถ้าสว่างมากเนี่ยมันก็ไปได้เพราะหลับตาสว่างมากมันก็จะเห็น
มันก็จะเห็นอยู่แล้วไงแล้วพอเห็นแล้วเนี่ยการเห็นเนี่ยสุดท้ายก็คือมันจะเห็นจากข้างในก่อน
ก็คือเห็นของที่อยู่ในตัวก่อนก็คือเห็นเห็นองค์พระใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนั้นก็คือพอเขาน้อมจิตว่าเขาอยากจะเอาเอาการเห็นที่ที่เขาพัฒนาข้างในเนี่ยน้อมจิตออกไปเห็นข้างนอกเนี่ยมันก็ไปเลย
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าการลืมตาเห็นกับการหลับตาเห็นมันก็มีรายละเอียดที่ต่างกัน
ก็คือพอเขาน้อมจิตไปก็คือไปดูโลกก่อนไปดูโลกไปดูคั่วโลกเหนือคั่วโลกใต้ไปดูอะไรในโลกก็ได้
นี่แค่นี้ก็อัศจรรย์แล้วนะคือบางทีเราเราขยับไปเรื่อยเพราะเราก็อยากจะได้ความรู้ของเราสุดของเรา
แต่ว่าไอ้แค่ผมรู้สึกเลยว่าถ้าเราไปคุยกับพวกที่หลับตามืดจริงไอ้แค่เห็นผีนี่ก็อัศจรรย์แล้วแหละ
แค่ว่าคุณสามารถถอดจิตไปไปเที่ยวคั่วโลกเหนือคั่วโลกใต้ไปดูกำแพงเมืองจีน

คือเราก็มีความคิดอยู่นะว่าถ้าเกิดคนสมัยพุทธกาล

และความคิดของเรานะ

เราไม่ได้เอามาให้ดูเพื่อจะให้งมงาย

จริงให้ว่าตกลงแล้วเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่

แต่ว่าฟังเหตุผลของผู้ชายคนนี้ก่อนนะครับ

การฝึกสมาธิถอดจิตของเขาเนี่ย
จะช่วยให้เด็กมีสติปัญญามากขึ้น

เกเรด้วยชอบทะเลาะวิวาสด้วย

แล้วไม่อนุญาตให้ลูกมาฝึกสมาธิ

เขาบอกว่าการฝึกสมาธิถอดจิตของเด็กเนี่ย

การเชื่อที่เกิดขึ้น

เขาเชื่อว่าน้องจีโน่เนี่ย

เป็นเด็กวิเศษที่เห็นในสิ่งที่คนอื่น

แล้วก็เราต้องการสตอรี่มากกว่าเรื่องราว

เหมือนถึงว่ามันไปถึงสิบแล้วไง

มันก็เลยพอมันยาวไปหน่อยมันยาวไปหน่อย

ในบ้านกอก ก็คือถ้าเด็กบ้านกอก

เขาต้องการสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามซึ่งผู้ใหญ่
ก็ต้องการสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มันจะง่ายกว่า

แต่หลับตาเห็นเนี่ยมันก็จะได้ข้อมูลใหม่
แต่ถามว่าคือผมพูดเลยนะมัน
มันเรียกว่าสมมติฐานดีกว่ามันจะ
น้องเขาจะสร้างสมมุติฐานอันใหม่ขึ้นมา

คือระหว่างที่คุยคุยอยู่เนี่ยปรากฏว่า

โทรมาหานายอภิรัตน์นะฮะค่ะ

ให้พาหลานกลับมาส่งบ้านนะ

แล้วตอนเนี้ยให้กลับเลยนะให้ให้กลับเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะไปแจ้งความแล้ว อืม

อ่าโอเคคือ อ่าคือ เข้าใจไหม

ไม่สนใจเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว

แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับคุณ
คุณยายแค่บอกว่ามีมุมมองใหม่

เป็นไร ก็ไปเอายีโน่กลับบ้านไปอยู่สัก ก็ไปอยู่นานแล้วกันคุณแม่ต้องการให้คุณยายต้องการให้เขาไหลไหลไปตาม เราอะนะ ถ้าจะเก่งที่สุดน่ะต้องไม่มีใครเขามาด่าไม่มีใคร ว่าหลอกลวง ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมเคยเห็นแต่คนเก่งที่สุดแล้วก็เจอเจอทั้งเจอทั้งด้านบวกด้านลบนะ นี่ค่ะคุณผู้ชม
พอคุณยายของน้องจีโน่โทรศัพท์มาว่าให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะ

แล้วองค์ดำก็บอกกับนฤทธิ์นักข่าวของเรานะบอกว่า
สงสัยครอบครัวของน้องคงไม่เข้าใจ
ในสิ่งที่ตัวเองพยายามจะฝึกสอนให้น้องได้ดี
สิ่งที่น้องจีโน่กำลังทำอยู่คือศาสตร์ใหม่นะคะ
คือไอ้เข้าใจไม่เข้าใจเนี่ยอันนี้มันเรื่องหลังนะ
ก่อนอื่นคือคุณต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองของเด็กเขาก่อนนะ
ใช่ค่ะเขาบอกให้เอาน้องจีโน่ไปส่งค่ะ
แต่องค์ดำก็บอกว่านี่มันศาสตร์ใหม่

น้อยคนมากที่จะทำได้แบบนี้นะ
แต่ทำไมไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวของน้องจีโน่
ทีมข่าวก็บอกว่าอ้าวแล้วแบบนี้แล้วที่เคยที่ฝึกฝึกน้องมาตลอดเนี่ย

ครอบครัวเขารู้ไหมนะคะ
ทีมข่าวก็เลยคุยกับคุณยายของน้องจีโน่
คุณยายบอกว่ายายกับแม่ของน้องจีโน่ทำงานต่างจังหวัด

ไม่เคยรู้ว่าองค์ดำเอาน้องจีโน่ไปสดผ่านเพจของตัวเอง
ให้น้องนั่งสมาธิถอดจิตไปนรกสวรรค์
เพิ่งรู้จากแม่น้องจีโน่ที่ดูข่าวตอนเช้า
แล้วก็มีกระแสโจมตีเด็ก ว่าทำไมไปสแกนกรรมถอดจิตไปไหนต่อไหนได้
คุณยายบอกว่าเนี่ยหลานเนี่ยตกเป็นเครื่องมือของการเอาไปทำมาหากินนะคะ
ส่วนที่องค์ดำอ้างว่าพาน้องจีโน่ไปฝึกสมาธิ แล้วผลการเรียนของน้องดีขึ้นทันตา
เพราะมีสมาธิ ทำให้เรียนเก่งขึ้น แต่คุณยายบอกว่านฤทธิ์ ดูผลการเรียนของน้องจีโน่ให้ดีนะ ไหนว่าเรียนเก่งขึ้น ครับ เป็นยังไงฮะ
ก่อนที่จะฝึกสมาธิกับองค์ดำนะ เกรด สองจุดเจ็ด อ่า

เป็นยังไงฮะ หนึ่งจุดหก ดี
ขึ้นยังไงคุณยายถาม โอ้โหครึ่งครึ่งเลยอะ โอ้นี่มันตกไปเยอะเลยนะ
ใช่แม่เขาก็ไม่ยอมแม่
เขามาขายของอยู่ในซอยบ้านเนี้ยมาขายของมาขายกล้วยแขกกล้วยแขก
เออน้องก็เราก็คือความเราอยากกินกล้วยแขกเราก็ให้น้องเดินไปซื้อ
พอน้องเดินไปซื้อกล้วยแขกเขาก็ชวนน้องชวนน้องไปนั่งสมาธิ
ถามน้องชื่ออะไรมาลองนั่งสมาธิไหมถ้านั่งสมาธิก็ไม่เป็นไร
คือว่าน้องก็จะได้ไม่ติดเกมด้วยเขาก็บอกว่าเขาพาน้องไปเล่นสเก็ตบอร์ด
อ่าคือเราก็ไม่ได้ว่าอะไรคือเล่นสเก็ตบอร์ดเด็กเด็กทั่วไปคือก็เล่น
แต่พอเราไปดูในไลฟ์อ้าวมันไม่ใช่แล้วนี่นี่มันมันไปมันไปนอกรู่นอกทางแล้ว
คือไม่ไม่ใช่ว่าไปนั่งสมาธิอย่างเดียวแล้ว ผู้ปกครองเห็นอะไรบ้างครับที่เขาพูด
เช่นไปพาดพิงอะไรยังไง อย่างอย่างบอกว่าอะไรวะเดี๋ยวจะส่งผี
ไปจัดการหมอปลาอะไรอย่างเงี้ยบอกก็เลยบอกโน่อันนี้คือไม่มันมันไม่ใช่แล้วนะ
หมอปลาเขาไม่ใช่คนไม่ดีหมอปลาคือคนที่แม่ดูข่าวข่าวเขามาเนี่ย
คือเขาช่วยเหลือประชาชนตลอดเขาไม่ได้เรียกร้องเงินทองอะไรด้วย
ทัวร์นรกทัวร์สวรรค์ทัวร์จริงเหรอเด็ก คืออย่างหลานเนี่ยอีกคนนึงเนี่ย
น้องของเขาเนี่ยสองขวบดูการ์ตูนอาเวนเจอร์อะไร
ก็ยังเอามาเอามาเล่นเอามาจินตนาการเองได้
อันนี้มันคือจินตนาการมันไม่ใช่สมาธิจริง
เราไม่ได้สนับสนุนแบบนี้เราไม่ได้ต้องการให้น้องไปหลอกลวงคนแบบนี้
อันนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงเราไม่ชอบเราไม่เอา
นี่นะคะคุณยายของน้องจีโน่บอกว่าแบบนี้มันเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่า
เพราะอ้างว่าจะพาน้องไปเล่นสเก็ตจะพาน้องไปนั่งสมาธิ
ยายไม่เคยรู้เลยว่าพาน้องไปสดผ่านเพจนะคะ
แล้วก็ไปสแกนกรรมถอดจิตอะไรได้
ยายบอกว่ายายดูแล้วมันก็จินตนาการของเด็กแหละ
ไปใส่ข้อมูลเด็กแล้วเด็กก็จินตนาการตามไปด้วยไม่ใช่
เกิดขึ้นช่วงปิดเทอม ช่วงเมษายนค่ะ คือน้องเนี่ยหยุดเรียนเพราะโควิดสิบเก้า ครับ กินเหล้า เลยกิน ครับ
ดำมาขายกล้วยแขกอยู่ใกล้บ้าน
นี่คือจุดเริ่มต้นที่เจอกันก็เริ่มคุ้นเคยกัน
ดำชวนน้องไปบวชเรียนที่วัดพระธรรมกาย
น้องไปบวชแล้วเขาก็คุยกันสนิทกัน
แล้วเหมือนกับว่าบวชได้ยี่สิบเอ็ดวัน
องค์ดำชวนน้องจีโน่มานั่งสมาธิกับตัวเอง
พาไปเล่นสเก็ตบอร์ดน้องจีโน่ก็เชื่อ
ครอบครัวก็ไม่รู้ค่ะก็เห็นว่าก็พาน้องไปบวช
พาไปเล่นสเก็ตก็ออกกำลังกายชวนไปนั่งสมาธิมันก็เรื่องดีอะเนาะ
ก็อะไปฝากให้ฝึกกับองค์ดำ
แต่พอเกิดเรื่องแบบนี้คุณตาคุณยายบอกตกใจมาก
คุณตาบอกองค์ดำทำอะไรอยู่เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
ตอนแรกก็สงสัยนะว่าเอ๊ะหลานมีเงินเฉยเลยอะ
บางวันเอาเงินมาให้ยายห้าร้อยบางวันเอาเงินมาให้ยายพันหนึ่ง
หลานบอกว่าได้มาจากลุงองค์ดำ เออเนี่ยนะคะ อ๋อเหรอ อืม
พอมีรายได้ องค์ดำไม่ขายแล้วกล้วยโขงกล้วยแขก
ไม่ขายแล้วนะคะครับไม่ขายมาเป็นเดือนแล้วนะคะ
ปกติขายกล้วยแขก ปกติขายกล้วยแขกอยู่ใกล้ใกล้บ้านน้องจีโน่
แต่ทีนี้มีรายได้จากเพจของตัวเองไงคะ
ครับเนี่ยข้าวของยังกองอยู่เลยแบบนี้ค่ะ

เพจที่ว่าสอนเด็กฝึกสมาธิอะไรนี่เหรอ?
มีรายได้ไม่ขายแล้วค่ะกล้วยแขกทิ้งของเลยค่ะ
ครับแล้วของก็กองอยู่แบบนี้ค่ะไม่กลับมาขายต่อเลยค่ะ

นี่พอฟังข้อมูลจากคุณตาคุณยายของน้องจีโน่แบบนี้
คุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราไปถามนายอภิรัตองค์ดำอีกรอบนึง

เขาไม่รู้เรื่องเลยนะมาเห็น
ทางไลฟ์อะไรของพี่เนี่ยแล้วแบบเอาลูกเอาหลานเข้าไปทำแบบนี้ได้ยังไง
เขาเลยบอกผมก็เสียใจนะถูกมองแบบนี้เนี่ยนี่เขา
พาเราไปดูที่ห้องที่เขาพักอาศัยอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกเวลาเขาพาเด็กๆมาฝึกนั่งสมาธิมาสแกนกรรมมาลา
อะไรเนี่ยก็พาน้องจีโน่มาที่นี่นี่แหละนี่ฮะนี่เห็นไหมมีฟงมีไฟเอาไว้เวลาไลฟ์
นะครับ เนี่ย นายอภิรัตน์บอกว่าก่อนหน้านี้ใช่ผมขายกล้วยแขกหรือว่ากล้วยทอดจริง
แล้วผมก็เจอน้องจีโน่เนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าร้านก็เลยอยากฝึกสมาธิให้
ครอบครัวน้องจีโน่ไม่เข้าใจแบบนี้เนี่ยผมเสียใจมากนะ
ว่าทำไมไม่เห็นคุณค่าของการนั่งสมาธิแล้วมามองว่าเป็นเรื่องหลอกลวง
แล้วก็มากล่าวหาว่าผมเนี่ยฝึกให้น้องจีโน่เป็นเด็กโกหก
คือนายอภิรัตองค์ดำเขาบอกกับเราว่าเขาเนี่ยรู้วิธีปั้นเด็กคนนี้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
เขาใช้คำพูดอย่างนี้นะฮะ เขาสามารถที่จะให้เด็กเนี่ยเอาความสามารถที่มีอยู่เนี่ย
มาหาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้
ก่อนพี่ก็ทำหากินขายกล้วยแทน ใช่ใช่
ใช่ผมทำแป้งกล้วยทอดส่งแล้วก็แล้วก็ช่วงเศรษฐกิจแย่เนี่ยผมก็มาตั้งมาตั้งร้านกล้วยทอดอยู่ที่ตรง
แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเข้าขายไม่ดีไงแต่ว่าจีโน่เดินผ่านมาอะไรมาแล้วก็เราก็คิดเลือกไอ้
เดิมๆอะเราอย่าคาดหวังยุคศรีวิไลเลย ไอน์สไตน์บอกว่าถ้าคุณยังทำอะไรแบบเดิมๆ
ผลลัพธ์ก็แบบเดิมมันไม่มีทางมีแต่คนโง่เท่านั้น
ที่อยากจะทำอะไรเดิมแล้วก็ได้ผลลัพธ์แบบใหม่
ในเมื่อเราต้องการยุคศรีวิรัย ก็คือมันต้องมีอะไรโยนขึ้นมาใหม่
ที่ว่าแล้วผมบอกว่าไม่ผมด้วยผมเองนะผมไม่เห็นอะไรเลยที่
ที่จะทำให้ไทยยุคศรีวิไลนอกจากหลับตาสว่าง

คือคุณนฤทธิก็ถามเพิ่มเอาทีนี้พี่เอาเรื่องเงินหน่อย
ยายบอกเอาวันดีคืนดีหลานเนี่ยมีเงินห้าร้อยมาให้มั่งพันหนึ่งมาให้มั่ง
ที่พี่บอกพี่ปั้นเด็กได้รายได้เนี่ยมันคือยังไง
นี่ไง นายอภิรัตน์เขาบอกนี่ฮะเขาให้เราดูแชทข้อความ
สแกนกรรม คิดราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าเขาเรียกเก็บเงินค่า
สแกนกรรมครั้งละ สองพัน บาท นะฮะ ได้เงินค่าจ้างค่าสแกนกรรมมา
ห้าร้อยบาทเขาก็เก็บเอาไว้
เพราะว่าเขาต้องมีค่าใช้จ่ายค่าเช่าห้องค่าทำไลฟ์อะไรของเขาต่างนานา
แล้วอนาคตเนี่ยเขาบอกเขามองไปไกลถึงนู่นเลย

ก็มีเด็กอีกหลายคนอยากมาฝึกสมาธิกับเขา
นี่ก็เป็นข้อมูลที่เราได้มานะฮะ ใช่ค่ะ
จากฝั่งของนายอภิรัตน์นะ
แล้วก็ฝั่งของคุณตาคุณยายของเด็กนะครับ

คือพอคุณยายเขารู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหลานชายเขาเนี่ย
คือคุณยายบอกไม่สบายใจมากนะฮะ

ไทยรัฐทีวีช่วยพายายไปหน่อยเถอะ
ยายอยากไปสพคลองหลวง
ปฐุมธานีพื้นที่ที่บ้านนะ

ยายบอกยายคงต้องไปแจ้งความไว้ก่อนแล้ว

เอาหลักฐานต่างที่มีอยู่เนี่ย
ไปพบพนักงานสอบสวนสพคลองหลวง

สิ่งที่นายอภิรัตน์ได้ทำลงไปเนี่ย
ถือว่าเป็นการหลอกลวงหลานเนี่ย
เอาไปทำมาหากินนะ
คือจะบอกว่าเงินที่ได้มาก็แบ่งให้เด็ก

ยายบอกมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวอะ
นี่มันคือเงินปิดปากเด็กหรือเปล่า

พ่อแม่หรือว่าตายายไม่รู้เรื่องด้วยเลยนะ
แล้วที่ถ้าเกิดไม่รู้ขึ้นมาก่อนเนี่ย

ไม่ใช่แค่จีโน่หลานของยายคนเดียว

ยายเลยบอกว่าเพื่อความปลอดภัย

ครับทีมข่าวของเราก็คุยมานะคะ

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะคุณฟ้า

คือแม่เนี่ยทำงานอยู่สุพรรณบุรี

อยู่กับคุณยายที่ปฐุมธานี

ไปฝึกอะไรก็ไม่รู้กับองค์ดำ

การมาหากินกับเด็ก

เลี้ยงลูกมาเนี่ยเลี้ยงน้องจีโน่มา

โอ้โห พิเศษ กว่าเด็กคนอื่น นะ ก็บางคนบอก ผิดทางหรือเปล่าผมก็มอง ไม่รู

แม่อยากให้ลูกเป็นเด็กปกติธรรมดาทั่วไป

มาหลอกน้องจีโน่ว่า
เดี๋ยวจีโน่ โตขึ้น จะดังมาก นะ ตถาคตเนี่ยเป็น ชื่อเรียก ของพุทธเจ้าอยู่ แล้ว

ดังกว่าริวจิตสัมผัสอีก อืม

องค์ดำอ้างว่าที่ปั้นน้องจีโน่เนี่ย

ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยแม่ฝากบอก

อยากดังอยากทำอะไร

ทำเองทำไปคนเดียวเลยค่ะ
อย่าเอาเด็กเข้าไปเกี่ยวอย่าเอาน้องจีโน่เข้าไปยุ่งนะคะ

ซื้อความสุขได้หลายอย่างเลยนะ

ดูสิคะ ดูสิคะ โอ้โห

แม่บอกได้ยินแล้วโอ้โหไม่พอใจนะคะ ครับ

เอาลูกของแม่และลูกคนอื่นไปเกี่ยวข้อง

ไม่ได้ต้องการเงินจากการไปสแกนกรรมอะไร

แม่บอกเลยนะคะองค์ดำหยุดเถอะ

ถอดจิตได้นั่งสมาธิ

แล้วก็ตามที่คนมาจ่ายเงินเพื่อให้น้องสแกนกรรม

แม่เคยทดสอบด้วยคุณผู้ชม

พรุ่งนี้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

พรุ่งนี้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ออกอะไร อืม เลขอะไรบอกแม่หน่อย

แม่เลยบอกว่านั่นไงถ้าถอดจิตได้

ข้อมูลมาแล้วเด็กก็แบบจินตนาการไปเองนะคะแม่บอกว่าน้อง
เด็กที่มีจินตนาการอยู่แล้วด้วยเป็นทุนเดิมดูการ์ตูน
น้องก็ยังมีจินตนาการโน่นจินตนาการนี่อยู่เป็นประจำ

ที่องค์ดำและน้องจีโน่ให้ข้อมูลว่า ถอดจิต
ไปดูนักเตะระดับโลกอย่างโรนันโดได้ อ่า
ไปถึงนั่นเลยแม่บอกว่าโอ๊ยมันไม่ได้หรอก
ก็คงแค่บิ้วแค่แบบให้ข้อมูลเด็กไงฮะ ครับ
แม่ขอยื่นคำขาดจะไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้นะคะ
องค์ดำห้ามมายุ่งกับลูกแม่อีกสุดท้ายเลยฝากถึงองค์ดำ
แต่ละคนเขามีพ่อมีแม่ค่ะก่อนทำอะไรเนี่ย
ควรได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก่อนนะคะ
อย่าอ้างว่าหวังดีกับเด็ก แต่จริงแล้วสิ่งที่ทำมันคือการรักตัวเองมากกว่าค่ะ
สิ่งที่องค์ดำทำก็หาเงินซื้อของให้ตัวเองนี่คะ
ซื้อโทรศัพท์จ่ายค่าเช่าห้องมันก็ของตัวเองทั้งนั้นนี่คะ
แม่น้องจีโน่บอกว่าเป็นห่วงลูกมากค่ะตอนนี้ลูกน่าเป็นห่วงยังไงรู้ไหมคะ
คุณผู้ชมคะแม่บอกว่ากลายเป็นว่าน้องจีโน่เนี่ย
พูดจาแบบโตกว่าวัยเยอะมากเลยอะค่ะ ครับ
มันไม่ใช่เด็กอายุสิบเอ็ดทั่วไปอะพูดจาอะไรเป็นผู้ใหญ่จนแม่รู้สึกใจหายอะ
ที่สำคัญคือกระทบเรื่องเรียนตอนนี้น้องเรียนออนไลน์ด้วย
อ่า น้องเรียนไม่ทันเพื่อนเลยคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
ก็มัวแต่องค์ดำพาไปถอดจิตอะ แล้วก็ไปไลฟ์สดเกือบทุกวันอะ โอ้โห
พูดง่ายนะเหมือนกับว่าเขาหากินกับเด็กอะ
เขาใช้เด็กอะเป็นเครื่องมืออะคือหนูไม่รู้หรอกนะว่าเขาอะ
เอาน้องไปทำอะไรบ้างแต่เวลานั้นอะที่เขาพูดอะว่า
มีคนโอนเงินมาให้สองพันสามพันห้าพันอะคือหนูว่ามันไม่โอเคอะ
ทุกครั้งที่น้องนั่งน้องก็ต้องมีองค์ดำเนี่ยคอยบิ้วตลอด
คอยบิวตลอดอะพี่เข้าใจปะคือถ้า พี่เห็นในไลฟ์สดอะพี่ก็จะรู้ว่าเฮ้ย ค่ะ
พอน้องเริ่มนั่งปุ๊บองค์ดำจะอยู่ข้างตัวเลย
ดำจะบิ้วตลอดบิ้วตลอดบิ้วตลอดแล้วเด็กอะพี่
อย่างที่หนูพูดว่าจินตนาการคือน้องมันสามารถจินตนาการไปได้ไกล
คือเขาได้พูดกับน้องว่าเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ย
โน่เนี่ยจะดังนะโน่จะมีอำนาจนะจะมีชื่อเสียงนะ
โน่เนี่ยจะดังกว่าริวจิตสัมผัสนะจะดังกว่าเจนยานทิพย์นะ
จะมีบ้านหลังใหญ่จะมีรถขับซึ่งมันไม่โอเคกับเด็กสิบเอ็ดขวบอะพี่
เขาพูดว่าที่ผมทำตรงนี้ผมอยากมีชื่อเสียงผมอยากดัง
เงินที่ได้มามันสามารถเอาไปซื้อความสุขได้หลายอย่าง
แต่หนูก็เลยบอกว่าแต่นั่นมันไม่ใช่โดยการที่จะเอาเด็กไปหากินแบบนี้
เขาบอกว่าเขามาถึงขนาดนี้แล้วเขาหยุดไม่ได้ไลฟ์สดที่คุณลงอะ
คือมันไม่ใช่อะมันปลอมอะเออหนูก็พูดกับเขา
บอกว่าที่คุณทำมันปลอมมากเลยนะ เขาก็ไม่หยุดถ้ามาถึงขนาดนี้แล้วก็คือไม่ยอม
ก็เมื่อเย็นคุณยายก็เลยพาหลานชายไปแจ้งความไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของคดีความอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ส่วนเรื่องของนายอภิรัตน์ที่บอกว่าชื่อคือองค์ดำอะไรเนี่ย
จะชี้แจงจะอะไรเพิ่มเติมอะไรก็บอกได้นะฮะ นะคะยินดีนะคะ
ยินดีให้ชี้แจงนะคะ ว่าเออตรงไหนมันจริงไม่จริงอะไรยังไง
แต่ว่าทางคุณยายกับคุณแม่ของน้องเขาไม่สบายใจ
แล้วเขาไปแจ้งความไว้ก่อนแล้วนะฮะก็ยังมีเด็กอีกหลายคนด้วย
เรื่องนี้นะครับเราไปถามรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทีปาตีนะครับ
ท่านผู้มนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ซึ่งท่านเป็น
คุณหมอบอกว่าการฝึกสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องดีนะ
เพื่อให้เด็กจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ดี
อย่างเช่นเด็กอายุสิบเอ็ดขวบเนี่ย
อยู่ในวัยกำลังจะเป็นวัยรุ่นอารมณ์แปรปรวน
ไม่มีใคร ถ้าเกิดไม่มีใครใช้สมาธิไปในเชิงล่อลวง
เพื่อประโยชน์อย่างอื่นนะถ้าฝึกจริงเนี่ยอันนี้ดี
ถ้าจะให้วิเคราะห์ตามหลักจิตวิทยาพบว่า
พฤติกรรมที่เด็กทำลงไปแล้วมีคนมาคอยพูดนะ
หรือลักษณะยกย่องนะชื่นชม
มันจะเป็นเงื่อนไขให้เด็กเนี่ยเกิดความเคยชิน
แล้วก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันดีหรือไม่ดี

ทุกวันทุกวันเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยมันคือสิ่งดีสิ่งถูกต้อง

ทำแล้วมีคนชื่นชมทำแล้วมีคนยกย่อง

ทำแล้วสามารถไปสู่สื่อสาธารณะอะไรต่างๆเหล่านี้ได้
ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันกลายเป็นเงื่อนไข
เป็นเงื่อนไขเลยแล้วก็ท้ายที่สุด
พฤติกรรมนั้นกว่าอาจจะกลายเป็นความเคยชินได้
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออันดับหนึ่งคือต้อง

คุณจะทำอะไรคุณต้องขออนุญาตพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก่อน

จะไปสอนทางไหนไปฝึกอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วบอกว่าจะทำแบบนี้
แต่จริงแล้วมันไม่ใช่แล้วเขามารู้ตอนหลังเนี่ย